ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงคนหนึ่งนะฮะเธอมีลูกเก้าเดือน นะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าสามีเนี่ยมาขอเงินเพื่อจะไปซื้อเหล้า
พอไม่ให้เนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสงครามนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา

วันนี้ผู้ต้องหามามอบตัวแล้วนะครับคนที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายวินัยไหมละอองอายุสามสิบห้าปี
ก่อเหตุยิงภรรยาเสียชีวิต
ลูกวัยเก้าเดือนยังนอนอยู่ในมุ้งกับภรรยาเลย
ไปขอเงินซื้อเหล้าไม่ได้ฮะ ยิงเขาตายเลย
นี่ครับ นายวินัยไหมละอองอายุสามสิบห้าปี
ใช้ปืนยิงนางยุภาพรภูลพิพิษอายุสามสิบหกปี
ตอนที่กำลังนอนหลับกับลูกชายวัยเก้าเดือน
เสียชีวิตในบ้านพักในพื้นที่หมู่สามตะบนแพรกหนามแดงอำเภออำภาวา

ญาติของผู้ตายบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
กลางดึกคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ

ได้ยินเสียงทะเลาะว่านายวินัยเนี่ยขอเงินจากนางยุภาพรผู้ตาย
เพื่อจะเอาไปซื้อเหล้าแต่ผู้ตายไม่ให้
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วเห็นนายวินัยขับรถออกจากบ้านไป
พอเข้าไปดูในบ้านอ้าว
ยิงเขาตายแล้วก็ขับรถหนีไป
นายวินัยวันนี้ติดต่อขอมอบตัวนะครับ
โดยมีอดีตตำรวจสันติบาล
ที่เขาบอกว่าเขาเคารพนับถือนะ
ผู้ต้องหาเนี่ยนะที่บอกว่าเคารพนับถือ
ได้ติดต่อให้พามามอบตัวที่สพยี่สารจังหวัดสมุทรสงคราม
พ่อของผู้ต้องหาก็เดินทางมานะครับ
ไปกับตำรวจนะครับไปรับตัวลูกชาย

แล้วคุมตัวมาสอบปากคำแล้วพาไปชี้จุด
ที่เอาปืนกับรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้ง
นายวินัยรับสารภาพว่าวันเกิดเหตุ
วันนั้นได้ขอเงินภรรยาเพื่อจะเอาไปซื้อเหล้า
คือทีแรกเนี่ยขอไปแล้วนะครับ

บอกว่าต้องเอาไปส่งให้กับลูกชายอายุเก้าขวบ
เป็นลูกของนายวินัยที่เกิดกับภรรยาเก่า
แต่ว่านางยุภาพรเขาไม่ให้แล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
นายวินัยอ้างนะเขาอ้างนะครับ
ผู้ตายเขาไม่มีสิทธิชี้แจงแล้ว
อ้างว่าตอนที่มาขอรอบหลังขอสามพันบาทเนี่ย
นางยุภาพรไม่ให้แต่ควักเงินแล้วเครื่องใส่หน้าเขา
เขาก็เลยโมโหไปเอาปืนสิบเอ็ดมมเป็นปืนไทยประดิษฐ์
แบบหักลำบรรจุใส่กระสุนได้ทีละนัดเนี่ย
เขาก็เปิดมุ้งเข้าไปตอนนั้นนางยุภาพรนอนหลับอยู่กับลูกวัยเก้าเดือน
เปิดมุ้งเข้าไปแล้วมีการยื้อแย่งปืนกับภรรยาก่อนที่ปืนจะลั่นหนึ่งนัด
พอปืนลั่นไปหนึ่งนัดเขาก็เอามาบรรจุกระสุนใหม่
เพราะมันใส่ได้ทีละนัด แล้วนัดเนี้ยได้จ่อยิงใส่นางยุภาพร
ตอนที่นอนอยู่ในมุ้งนี่ฮะชาวบ้านเขาเลยได้ยินเสียงปืนสองนัด
หลังก่อเหตุได้ขับรถหนีไปนะครับ ก็เป็นรถกระบะของนางยุภาพรผู้ตาย
เอารถเข้าไปด้วยนะฮะคนก่อเหตุเนี่ย
แล้วเอาปืนไปทิ้งที่บริเวณริมคลองชลประธาน
ในพื้นที่หมู่สิบสี่บ้านหนามพุงดอตะบนครูบัวอำเภอเมืองจังหวัดรัชบุรี
ขับไปถึงนู่นนะฮะ รถกระบะเอาไปจอดทิ้งไว้ในป่า
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลห้วยยางโทนอำเภอปากท่อจังหวัดรัชบุรี
นี่เจ้าหน้าที่ก็พาไปชี้จุดก็ไปเจอนะฮะ เอารถไปจอดทิ้งไว้เนี่ยนะครับ
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนนะครับไปที่บ้านที่เกิดเหตุด้วยนะ
หลังจากนั้นได้นำตัวไปกราบศพไปขอขมานางยุภาพร
ซึ่งญาติเนี่ยตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดวันดาวอำเภอปากท่อ
นายวินัยไปถึงฮะ ก็ร้องไห้นะ ตอนที่ไปทำแผนแล้วพาไปกราบศพ
ญาติของผู้ตายก็ตะโกนด่าทอฮะ
เนี่ยฮะ คือเขาร้องไห้ตั้งแต่ตอนที่ทำแผนจนมาถึงที่วัด นะ
คือญาติของผู้ตายเขาก็บอกเลยตะโกนใส่เลยบอกจะมาร้องไห้อะไรตอนนี้
ตอนทำไม่คิดนี่ฮะ นายวินัยเนี่ยได้พูดถึงสิ่งที่ทำลงไปนะครับท่านผู้ชมครับ
รู้สึกเสียใจครับ อืมที่เรา

มีปัญหากันรุนแรงเลยเหรอคะ?
แค่ขอตังค์ไปให้ลูกชาย

ลูกผม เพียงต่างไถนาตบ ครับ

อ๋อ ก็เลยบันดาลโทสะ

แล้วลูกตอนนั้นอยู่ตรงไหนคะ?

อ๋อโอเค
อยากฝากบอกอะไรกับแม่ผู้เสียชีวิตบ้างครับ
ว่า เราสำนึกผิดยังไง
นี่ฮะ นี่ตอนที่ไปชี้จุดต่างๆนะที่ใส่หมวกกันน็อกไปเนี่ย ไปทำแผน ค่ะ
ความจริงก็เป็นสิทธิ์ของผู้ตายเขาใช่ไหมเขาก็ไปขอเงินแล้วจะให้หรือไม่ให้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าถูกเอาเงินเครื่องใส่หน้า
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยที่ขอสามพันเนี่ยคือจะเอาไปให้ลูกของตัวเองที่เกิดกับภรรยาเก่า
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผู้ตายเขาเลย เออเราไม่มีสิทธิ์อะไรไปฆ่าเขาตายไง อ่า
แล้วก็จะเครื่องเงินใส่หน้าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตัวเองก็ดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่ ใช่
นั่งดื่มทั้งวันเนี่ยฮะแล้วก็ขอเงินเขาไปซื้อเหล้าตลอด
เราได้คุยกับพ่อของนายวินัยผู้ต้องหานะครับพ่อนายวินัยบอกว่า
หลังจากรู้ข่าวลูกชายว่าก่อเหตุยิงภรรยาเสียชีวิตเนี่ยก็เสียใจกับการกระทำมากนะ
เชื่อว่าคงเป็นเพราะพฤติกรรมการดื่มเหล้านี่แหละ ที่เป็นชนวนเหตุ
ที่ผ่านมาลูกชายความจริงแล้วไม่ใช่คนจิตใจโหดร้าย ตั้งแต่ไปอยู่กับภรรยาที่สมุทรสงคราม
คือเขาเป็นคนราชบุรีกัน พอไปอยู่กับภรรยาที่สมุทรสงครามก็ไม่เคยติดต่อ
พูดคุยปัญหาชีวิตอะไรมานะระหว่างที่ตำรวจไล่ล่าติดตามตัวลูกชาย
พ่อก็ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับลูกชายเลยก่อนที่ค่ำเมื่อวานนี้จะรู้ข่าวจากลูกชายคนเล็ก
ว่านายวินัยซึ่งเป็นลูกชายคนโตติดต่อไปยังอดีตตำรวจสันติบาลที่เขาเคารพนับถือ
แต่พ่อเนี่ยไม่รู้จักหรอกว่าจะขอมอบตัว ตอนนั้นก็ดีใจที่ได้ข่าวว่าลูกชายสำนึกผิด
แล้วพร้อมจะรับผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ แล้วก่อนหน้านี้เขาเคยโทรมาปรึกษาปัญหาชีวิต ความเป็นอยู่ที่นู่นไหม ไม่มี เคยบอกไหมว่าเครียดหรืออะไร ไม่ ไม่ครับ ครับ ไม่มีนะเขาเขาค้าขายดีเขาก็รักกันดีนะผมเมียเขา อ่าอืมคบกันมานานหรือยังพ่อ อืม สองปีกว่าแล้ว เขามีลูกคนหนึ่งก็พี่น้องสองคนเนี่ยเขาคุยกัน แล้วก็คนเล็กก็มาบอกว่าเขาจะเข้ามอบตัว ให้เข้ามอบตัว อืม
ดีใจด้วยเห็นเห็นด้วย ก็ดีแล้วที่เข้ามอบตัว ก็อยากเห็นก็อยากคุยกับเขาด้วยละ
มันไปไปยังไงมายังไงกันแต่เขาไม่มีโอกาสได้คุย

ไม่ไม่มีโอกาสเลยก็ก็เครียดนะเครียด ก็ไม่มีอะไร
เขาก็คงจะทำใจแล้วมั้ง สำนึกหรืออะไรก็สักอย่าง ที่เขาทำลงไปแล้ว เขาก็ไป ขมากันขมาศพกัน ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหานายวินัยสามข้อหานะครับมีฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาเรื่องของการ มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้

ครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องการพกพาอาวุธด้วยนะครับฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินด้วยนี่นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลครับ